เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสมัยก่อนเนี่ย
สาวๆก็ต้องชอบพวกพี่มาก

ไม่เคยกล้าจะแอบอ้างว่าเป็นคนดีใดๆ

ผมอยากรู้วีรกรรมในการจีบหญิงหน่อย

ไม่เหมือนกัน สองคนไม่เหมือนกัน คือ

สเปคผู้หญิงชอบแบบไหน กินด้วยกันได้ ยัง

ผมยาวผมตรงผมหนาผมดำ

สูงขาวผมดำนะ สูงขาวผม ดำ

ที่ผ่านมาที่พี่คบผมมีเคยเหมือนกันไหมสักคน

เราเป็นคนแบบไม่เลือกอะ เรามันมักมาก

เป็นคนที่แบบว่าเห็นผู้หญิงไม่ได้ มี

เพราะจิงโจ้นี่เคยลองแล้วไล่ไม่ทัน
แล้ว กระต่ายอะ แล้วกระต่ายก็ลองแล้ว

เฮ้ยแต่โน่โน่ก็ต้องมีสเปคดิวะ

คือผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยเขามี แต่ก็ชอบ
เขามีบุคลิกลักษณะที่เป็นของตัวเขาเอง
เขาจะมีความน่ารักของตัวเขาเอง

แต่ละคนก็ต้องมันจะชอบขึ้นมา

ครับ จำเป็น แต่ในอดีตพี่ชอบให้ช่อดอกไม้นางเอกเนี่ยฮะ

ไม่ได้ให้เฉพาะในเมืองไทยนะครับครับครับ

เฮ้ยยังไง ยังไงไม่เคยรู้เลยเล่าหน่อยสิ

ไปจีบไปจีบพิธีกรเกาหลี อ๋อ

ชวนเล่น ๆ ไปต่อบาร์ข้างล่างไหม

ไปถึงปุ๊บอ๋อก็มีการจีบวงจีบวายกันป๊

เช็คบินมาแสนกว่าบาท

เช็คอันแรกอะอันแรก แปดหมื่น ก่อนกินข้าว
เทมปัญญากิออกมา แปดหมื่น กว่าบาทไม่ว่า
ลงมากินไวน์ทีแรกชวนด้วยเป็นมารยาท
กะว่ามึงอย่ามานะกูไม่ไหวแล้วมึง
มานะ มันลงมากินไวน์ต่อ
แล้วเราก็เอาเลือกไวน์แล้วกัน
มันจิ้มขวดแบบสุดยอด มาเลยแทง เลย
ณโรงแรมหรูห้าดาวเช็คบิลมาแสนกว่า

เพื่อพี่เดี๋ยวหารกันเดี๋ยวผม ช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว แชร์เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่อีกโต๊ะหนึ่งแปดหมื่นมา

เหลือเราทิ้งไว้คนเดียว

ยังติดต่ออยู่แต่สักพักเขาก็แต่งงานไป โทร

เพื่อให้คนเกาหลี ซื้อดอกไม้ช่อใหญ่มาก ส่งดอกไม้
เอาไปให้เขาที่ที่ สถานี ที่เกาหลีอะ สถานี ฮะ ฮะ

แล้วก็ไม่ได้ เลย
อย่างเงี้ยเอาเงินมาเลี้ยงข้าวพวกฉันดีกว่า

ผมได้ข่าวว่าวีรกรรมต่างประเทศเยอะไม่ใช่เหรอพวกพี่อะ

เขาเนี่ยเป็นคนใช้ยาสีฟันยี่ห้อหนึ่ง
ซึ่งมีตัวยาสีดำ เสร็จแล้วก็มีวัน ครับ
คนก็เคาะพี่โอไม่ตื่นพี่โอไม่ตื่นต้องออกไปถ่ายแล้วก็ให้ ที่โรงแรมไขประตูเข้าห้องไป
ปรากฏว่าในห้องน้ำไม่สามารถเปิดได้
เพราะมีสภาพของวรุษวรธรรม
อยู่ในห้องน้ำ

ดันเขาไม่ได้ และในขณะในขณะเดียวกันเนี่ย ทุกคนลูกน้อง เออ นี่ประตูอันนี้ ประตู อัน นี้ประตู
นี่ประตูเขาก็ เขานอน เงี้ย นอนแผ่ไปแล้วนึกออกไหม อ่า ว่า
ลูกน้องก็โทรมาปลุกเราบอกว่า พี่โอตายแล้ว
พี่โอตายแล้ว แตกเต็มห้องน้ำ อะไรอะ
แต่ ยาสีฟัน มันบีบอีท่าไหนไม่รู้แล้วมันก็
คงง่วงหลับไปหลับแล้วมือมันก็คงมี สภาพมันเต็มไปด้วยยาสีฟันไอ้สีดำๆเนี่ยของมันเนี่ย
แล้วเต็มไปทั้งตัวเต็มไปทั้งพื้นห้องน้ำ ยาสีฟันสมุนไพร ครับก็ยาสีฟันสมุนไพรไง
แต่สภาพเหมือนจริงๆนะแล้วไปไปดันพี่โอพี่โอไม่มีรู้ความรู้สึก และแซะมาได้ไงในที่สุด แซะ ก็ไหน สุดก็ดันดันดันดันดันจนอุ้มออกมาก็เฮ้ยมีอะไรเหรอ เออ เออ มีอะไรเหรอขึ้น อันนี้คืออดีต
หนังสือพิมพ์นะ ก็ผมไม่ยังไม่เข้าใจมันว่าเพื่ออะไรเหมือนกันคนอื่นเขาดับไฟเตรียมหลับจะลงเครื่องไปลงลง เพื่อฮะ
เพราะว่าเกาหลีบินไม่กี่ชั่วโมงเองใช่ไหม ค่ะ

แล้วเขาก็ปั้นเป็นบอลลูกขนาดนี้ หนังสือมา

เอามาขยำขยำแล้วเป็นลูกบอลอย่างเงี้ย

พอแล้วนอนได้แล้ว
บอกได้ครับพี่โอเค

เขาก็เปิดสัมภาระเขา
หยิบยานอนหลับกินเข้าไปอีก

เขาให้เข้าประเทศก็บุญแล้ว

Immigration ปุ๊บถึง อ่า เอาหัว มุดเข้าไป เอ๊

มาดัน ไอ้นี่

เอาไอ้จดหมายรับรองของของการท่องเที่ยวเกาหลีอะ

ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอาตั้งแต่วันแรกเลย
คุณวรุษวรธรรมกูตั้งแต่วันแรกเลย
แต่ว่าพี่โน่ก็เคยไปรังแกพี่โอไหม

ข้อมูลเขามีเขาบอกว่าไปเจอผู้หญิง

แล้วแบบสุดท้ายพี่โน่เอาเบอร์ไปเองอะ สนุกขนาดนี้ยังไม่จบค่ะ มาติดตามชมกันวันจันทร์หน้า จะแซ่บสนุกซ่าขนาดไหนกับ โอโน
หลายครั้งหนูคิดที่จะเลิกกับฉัตรชัย
แต่สงสารลูกหนูควรจะทำยังไงคะ

อย่าทนอยู่ถูกต้องที่สุดอย่าทนอยู่เพื่อลูก
ไม่แต่ลูกฉันโชคดี มีคุณพ่อใหม่ดี

แหละ ก็ไม่ตุก